แฟนคลับตกใจกันว่าแม่หญิงลี

เมื่อคืนคุยกับฉันบอกอุ๊ยคบกันแบบคบกันมานาน

แล้วเขาดูลงรูปแบบรักกันหวานเจี๊ยบมาก

วันนี้นางก็ทำได้แล้วเมื่อวานนางมากับแม่

ต่อคือตอนนี้นางก็แต่นางดีนะนางได้เงิน

เลยอันนี้ดีแล้วก็คราวนี้ไอ้ผ่าตัดเข่าข้ออะไร

แต่อันนี้งงว่าตอนนี้โสดสนิทพร้อม

แล้วก็จะตั้งหน้าตั้งตาหาผัวใหม่
เพราะหัวใจยังว่างและยังไม่มีใคร

ถูกจากนี้จะขอเทคไว้เรื่อยยี่สิบกว่าถึงสามสิบปี
แต่จะขอผู้ชายเป็นอิสลามนะคะนางบอกอย่างนี้
ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปยังแม่หญิงลีนะให้สัมภาษณ์ว่า

หญิงลีตอบอย่าหาแกล้งค่ะ

น่ะเห็นไหม น่ะงงไหมล่ะ
ยังรักกันดีนอกจากนี้มีแหล่งข่าวคนสนิท

แรงข่าวคนสนิทใกล้ชิดบอกว่า

พาดหัวข่าวมาตกใจเลย นึกว่าเลิกกัน ดูสิจริง ก็งงยิ่ง
งงก็ฉันสัมภาษณ์เพิ่งสัมภาษณ์ไปอะ
คนที่งงไม่ได้แกล้งแม่นะ

จริงก็เพิ่งสัมภาษณ์กับตัวเองอะนะ
สรุปไม่เลิกเนาะไม่เลิก ไม่ได้เลิกนะคะอะ อันนี้ไม่เลิกนะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ